มาดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะบางคนอาจจะคิดว่านิดเดียวไม่เป็นไรนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมดูอุบัติเหตุนี้ค่ะที่ฝ่าไม้กั้นรถไฟ
ตรงนี้เจอขึ้นบ่อยจริงนะคะแล้วว่าครั้งนี้เนี่ย
ก็ขับฝ่าไม้กั้นรถไฟไปนะคะไม่มีใครเสียชีวิตจากเหตุการณ์นี้นะคะ
แต่ว่ามีผู้เคราะห์ร้ายคนอื่นเขาได้รับการบาดเจ็บไปด้วยค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเห็นไหมคะเนี่ยค่ะรถกระบะตู้ทึบคันนี้เป็นคันที่ฝ่าไม้กั้นมา

รถคันอื่นที่เขาจอดรอให้รถไฟไปเนี่ยก็ได้รับผลกระทบไปด้วย
มีมอเตอร์ไซค์สองคันมีรถกระบะอีกคันหนึ่งก็ได้รับความเสียหายนะคะ
ตัวกระบะตู้ทึบที่ฝ่าทางกั้นเนี่ยด้านท้ายเนี่ยพังยับเยินเลย
รถกระบะที่อยู่ใกล้เสียหายด้านหน้ารถเขาก็พัง
รวมถึงมอเตอร์ไซค์สองคันก็ถูกชนล้มอีกสองคันค่ะ
นี่คือเหตุการณ์เมื่อวานนี้เกือบเกือบสี่โมงเย็นตรงทางข้าม
ตรงข้ามทางรถไฟถนนท้องคุ้งตำบลนาป่าอำเภอเมืองชนบุรีนะคะ
คือตอนแรกเนี่ยถ้าดูจากกล้องวงจรปิดจะเห็นว่า
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เขาเห็นแล้วว่ามันไม่ปกติเขาเริ่มถอยกันแล้ว
แต่ว่าไม่ทันจริงค่ะมีคนบาดเจ็บห้ารายด้วยกันนะคะ
แล้วหนึ่งในนั้นเป็นพนักงานรถไฟถูกเศษกระจกทิ้มใต้ตาด้านซ้ายค่ะ
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลทั้งหมดเลยค่ะคนที่อยู่ตรงจุดนั้นนะคะ
ก็ทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยตรงนี้มีสัญญาณเตือนว่ารถไฟกำลังจะมา
แผงกั้นก็ปิดลงมาแล้วแต่ว่าปิดถนนได้แค่ครึ่งเดียวอะค่ะ
จังหวะนั้นรถกระบะกับรถมอเตอร์ไซค์ก็จอดรอสัญญาณอยู่
อย่างที่เราเห็นกันเนี่ยค่ะเขาจอดรอสัญญาณอยู่
วันนี้ผู้สื่อข่าวลงไปในพื้นที่อีกครั้งหนึ่งไปคุยกับผู้ใหญ่บ้าน

ซึ่งก็ทราบว่าตรงจุดนี้มีคนผ่านไปผ่านมาเยอะนะคะ
เพราะว่าเป็นชุมชนมีทั้งวัดมีทั้งโรงเรียน
ก็อยากจะให้ทุกคนที่ใช้รถใช้ถนนเคารพจดจราจรหน่อยนะคะ
ไม่อย่างนั้นจะเกิดการสูญเสียมากไปกว่านี้
แล้วเขาบอกตรงจุดที่เกิดอุบัติเหตุบ่อยเนี่ย
สัญญาณมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์นะคะ

แล้วเวลาสมมุติขออภัยไม้กั้นมันสั้นด้วย
เวลาไม้สั้นมันมีช่องว่างของถนน
มันจะมีคนมักง่ายบอกอ้าวงั้นมีที่ไปได้ก็ไปต่ออย่างนี้ค่ะ
เขาก็บอกว่าช่วยทำให้ไม้กั้นทางมันยาวปิดทั้งถนนเลยได้ไหม
จะได้ไม่มีใครกล้าฝ่าฝืนอีกค่ะ